คดีที่สืบเนื่องมาจากคดีของน้องชมพู่ที่กกอกมุกดาหาร
หลังจากมีการตรวจสอบนู่นนี่นั่นหลายสิ่งหลายอย่าง
มันมีคดีคู่เคียงมาอีกหลายเรื่อง
หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการสร้างลานพญานาควังพญานาค
ที่แถวบริเวณบ้านของนายชัยพลวิพา
ลุงเขยของน้องชมพู่ที่เป็นผู้ต้องหาในคดีของน้องชมพู่ด้วยนะครับ
ล่าสุดวันนี้นายชัยพลกับยูทูบเบอร์อีกสองคน
ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีไปแล้วเนี่ย
สารนัดฟังคำพิพากษานะฮะ
และสารพิพากษาลงโทษจำคุกลุงพลสองปีสามเดือน
ปรับ สี่หมื่นห้าพัน บาท
แต่โทษจำคุกให้รอลงอาญาสองปี
แล้วลานพญานาคต้องไปลื้อถอนออกภายในสามสิบวันนะฮะ

ไปลุกพื้นที่ของป่าสงวนแล้วก็ป่าไม้เขา
นายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลนะฮะ

วันนี้มากับภรรยาก็คือป้าแตน
นางสมพรหลาโพมาที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร
รับฟังคำพิพากษาสารชั้นต้น
ในความผิดต่อพรบป่าไม้พรบป่าสงวนแห่งชาติ
กรณีไปสร้างพญานาคในพื้นที่บ้านกกอก
ตะบนกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
สารอ่านคำพิพากษาสารชั้นต้นในคดีนี้นะครับ

ในข้อหาความผิดร่วมกันทำไม้ห่วงห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นความผิดตามพรบป่าไม้นะฮะแล้วก็มีความผิดต่อพรบป่าสงวนแห่งชาติด้วย
สารชั้นต้นสารท่านพิพากษาลงโทษจำคุก
นายชัยพลที่เป็นจำเลยที่หนึ่ง สองปีสามเดือนปรับ สี่หมื่นห้าพัน บาท
แล้วก็ให้ชดใช้ค่าเสียหายกับกรมป่าไม้ สองหมื่นสามพันห้าสิบสี่ บาท
โทษจำคุกให้รอลงอาญาสองปี
แล้วต้องไปรื้อถอนพญานาคเนี่ยภายในสามสิบวัน
จำเลยคนที่สองกับคนที่สามอีกสองคนเนี่ยจำคุกหนึ่งปีนะครับ

ขณะเดียวกันหลังฟังคำตัดสิน
นายชัยพลก็ ขึ้นรถตู้ส่วนตัวออกมาทักทายกับกลุ่มยูทูบเบอร์
ก่อนที่จะออกไปจากศาลมุกดาหารเพื่อกลับบ้าน

ป่าไม้มุกดาหารไปตรวจสอบพื้นที่ตรงนั้นนะครับ
แล้วแจ้งข้อกล่าวหากับนายชัยพลแล้วก็ยูทูบเบอร์สองคนเอาไว้
ข้อหาตัดไม้ในเขตป่าสงวนดงภูพาน
หลักฐานก็คือคลิปยูทูบเบอร์กับนายชัยพลเนี่ย
กำลังตัดต้นกระถิ่นป่าสี่ต้น
ในจุดที่เขาก่อสร้างพญานาค

แล้วก็ขึ้นพญานาคมาถือว่าบุกรุกพื้นที่เขตป่าสงวน

ตอนนี้ต้องลื้อถอนภายในสามสิบวันแล้วนะครับพญานาคที่สร้างเอาไว้
ทนายความของลุงพลนะครับ
ชื่อว่าทนายสุรชัยชินชัย
นี่มารับคดีต่อจากทนายสมเกียจโรจนะวรกมลนะครับ
เป็นทนายความในคดีไม้ห่วงห้ามนะฮะ
บอกว่าไม่ได้รับ
บอกว่าได้ต่อสู้คดีในมุมที่จำเลยไม่มีเจตนา
ซึ่งตอนนี้ยังเป็นสารชั้นต้นนะครับ
โทษจำคุกให้รอลงอาญา
และให้กลับตัวเป็นคนดีแต่เดี๋ยวจะอุทธรณ์สู้คดีต่อนะฮะ การจะเป็นอาชญากรได้จะต้องมีใจคด
ท่านทนายสมเกียรติก็นำข้อเท็จจริงอะไรเข้าสำนวน เพื่อให้กระจ่างแต่ว่าชั้นนี้ก็เป็นแค่เพียงชั้นต้น

ลุงพลหรือจำเลยเนี่ยมีความผิดก็จริง
แต่ว่าให้กลับตนเป็นคนดีรอลงอาญาสองปี